คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องการทำหน้าที่ของสื่อกันบ้าง
ประกาศรางวัลสื่อมวลชนเพื่อสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งครับไทยรัฐกรุ๊ปได้รับสองรางวัล
แก่รางวัลชมเชยทั้งประเภทข่าว

ทั้งประเภทสื่อออนไลน์และประเภทสื่อโทรทัศน์นะครับ
รางวัลสื่อมวลชนเพื่อสิทธิมนุษยชน
โดยมอบรางวัลผลงานสื่อมวลชนดีเด่นด้านสิทธิมนุษยชน
สื่อหนังสือพิมพ์ระดับชาติสื่อออนไลน์และก็สื่อโทรทัศน์
ซึ่งไทยรัฐกรุ๊ปได้รับ สอง รางวัลครับ
แก่รางวัลชมเชยข่าวหรือสารคดีเชิงข่าว
ประเภทสื่อโทรทัศน์ผลงานเรื่องหรือชุมชนริมน้ำ

จากรายการรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวี
ดีใจจังอันนี้น้องกวางคุณสิรินทิพย์ครีบเขียว
ตัวแทนของไทยรัฐตัวแทนของรายการรถปลดทุกข์

พรบการเดินเรือในน่านน้ำไทย

แล้วก็ทางชาวประมงเอยหรือว่าคนที่อยู่ริมฝั่ง

ความเดือดร้อนของข้อกฎหมายนี้นะครับ
ดังนั้นข่าวนี้จึงได้รับรางวัลด้วย
เพราะเราสะท้อนเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้าน
แล้วก็สะท้อนความจริงจากภาครัฐแน่นะครับ
ขณะที่เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ได้รับรางวัล
เชยประเภทข่าวและสารคดีเชิงข่าวประเภท
ไล่ล่าในหน้าค้ามนุษย์ทารกหนึ่งเดือนยังถูกใช้หาเงิน
โอ้โหเรื่องนี้เราก็เจาะลึกพอสมควรเลยแหละนะฮะ
เรื่องที่มาที่ไปในการค้ามนุษย์และเอาคนต่างชาติ
มาขายในบ้านเรามาเป็นขอทานในบ้านเรานะครับ
บอกว่าสื่อมวลชนเปรียบเสมือนครูผู้ทำหน้าที่ในการร่วมกันบ่มเพาะคนในสังคม
ตระหนักถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนและเคารพซึ่งกันและกันมากขึ้น
เห็นความสำคัญเพื่อสร้างกำลังใจให้กับสื่อมวลชน
ทำงานอย่างหนักในการนำเสนอข่าวสารในแง่มุมที่ส่งเสริม
และปกป้องสิทธิมนุษยชน
มวลชนมีพลังยืนหยัดทำงานเพื่อปกป้องส่งเสริมสิทธิมนุษยชน
และขอให้เป็นพลังของสื่อในการทำหน้าที่เพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ